คุณผู้ชมครับเกิดเหตุการณ์ระทึกเมื่อตอนช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมาที่นราธิวาสครับ
มีโกดังดอกไม้ไฟพวกพลุประทัดต่างๆเนี่ยฮะเกิดระเบิดขึ้น
ที่สำคัญคือโกดังแห่งนี้อยู่กลางชุมชนและมีตลาดลายล้อมครับ
ถามว่าเยอะแค่ไหนปริมาณของดอกไม้ไฟประทัดแล้วก็พลุเนี่ยประมาณสองคันรถสิบล้อ
คุณดูควันแล้วคุณดูไฟนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ระเบิดและเกิดไฟไหม้เนี่ยบ้านเรือนแถวนั้นพังเสียหาย
คนเจ็บเนี่ยร้อยกว่าคนตายนี่เกือบร้อย
ระหว่างควบคุมสถานการณ์ปรากฏว่าเสียงประทัดยังดังสลับกับเปลวไฟ

ดีพี่ลำดาว โอเค
เพราะว่ามีแต่ดอกไม้ไฟพลุประทัดเต็มไปหมดนะครับ
พิกัดจุดเกิดเหตุตรงนี้คือเป็นโกดังเก็บดอกไม้ไฟ
กลางตลาดมูโนะตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง
ตำบลมูโนะอำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมาวันนี้ครับ
จู่ชาวบ้านได้ยินเสียงดังคล้ายกับระเบิดตู้มขึ้นมา
หลังจากนั้นมีเสียงเหมือนกับพลุดอกไม้ไฟ
เวลาเราจุดโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะดังต่อเนื่อง
รถตำรวจกู้ชีพกู้ภัยมุ่งหน้าไปครับ
เพื่อจะไปควบคุมเหตุการณ์ระดมกำลังทั้งทหารตำรวจ
กู้ชีพกู้ภัยหน่วยบรรเทาทุกข์ในพื้นที่

คนออกมาตรงนี้เยอะมากฮะอบพยพหนีตายกันจ้าละวัน
ชาวบ้านหลายคนหลายครอบครัววิ่งหนีตายออกมา
เสียงดอกไม้ไฟเสียงพลุแล้วก็ไฟไหม้ก็ดังมาอย่างต่อเนื่องครับ
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุได้ในทันที
เนื่องจากว่ายังมีอันตรายนะครับก็ต้องเร่งวางแผน

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบ
ปรากฏว่าข้อมูลล่าสุดครับตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นเก้าศพนะฮะ
ตอนแรกมีข่าวมาว่าตายกันเยอะมากแต่ตอนนี้ตรวจสอบและยืนยันได้คือ
ตายเก้าศพแล้ว บาดเจ็บเนี่ยร้อยกว่านะครับ ค่ะ
บาดเจ็บ หนึ่งร้อยสิบห้า คนด้วยกัน
ผู้เสียชีวิตมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ที่หนีตายไม่ทันครับ
คนเจ็บนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
เหตุการณ์ไฟไหม้โกดังเก็บพลุเก็บประทัดในครั้งนี้
ทำให้ดอกไม้ไฟต่างก็เจอแรงระเบิด

มีจำนวนมากกว่า สอง คันรถสิบล้อ
บ้านเรือนประชาชนในรัศมีที่โกดังตั้งอยู่ประมาณห้าร้อยเมตร
เสียหายเกือบร้อยหลังคาเรือนครับ
ตำรวจสภมูโนะ ต่อไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าโรงพักของตำรวจก็เสียหายด้วยครับ
เพราะอย่างที่บอกว่าโกดังตั้งอยู่ใจกลางตลาด
ก็มีทั้งบ้านเรือนมีทั้งร้านค้ามีสถานีตำรวจ
สอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าเจ้าของโกดังที่เป็นเจ้าของโกดัง
เกิดเหตุเนี่ยนะครับวันนี้ไม่อยู่บ้านไม่อยู่ที่โกดัง
พาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัด

ทราบชื่อเบื้องต้นคือนายสวัย
และภรรยาชื่อนางสาวปียนุษย์

ข้อมูลทราบว่ามีการเชื่อมเหล็กต่อเติมในโกดังครับ
แล้วเปลวไฟคงจะกระเด็นไปติดกล่องกระดาษเก็บดอกไม้ไฟ
ซึ่งกองสุมกันไว้เป็นกองใหญ่แล้วก็เกิดระเบิดขึ้น
และอย่างที่บอกว่ามีแต่พลุประทัดดอกไม้ไฟเต็มโกดังไปหมด
สองคันรถสิบล้อพอไฟมาปั๊บคราวนี้ก็ลามอย่างรวดเร็วครับ
คนงานเชื่อมเหล็ก ห้า คน
เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
แต่เดี๋ยวรอการตรวจสอบยืนยันอีกครั้งนะฮะ
สาเหตุที่แท้จริงนั้นรอการพิสูจน์ทราบ

จะเชิญเจ้าของและผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวนหาข้อเท็จจริง
ในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
รวมทั้งดอกไม้ไฟต่าง
คงจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วล่ะ

จะต้องจัดเก็บอย่างไรเพื่อความปลอดภัย

นี่คือเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมา

อำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส

และบาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยสิบห้า คนด้วยกันครับ